กำลังพลฉุดชักราชรสของริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ฝึกซ้อมร่วมกันสำหรับการใช้เชือกมณิลาที่จะใช้สำหรับในงานพระราชพิธีจริงเป็นครั้งแรกนะคะ
กอบพระบรมราชอิสริยยศสูงสุดของพระมหากษัตริย์ไทยค่ะ กำลังพลจากกรมสรรพาวุธทหารบกที่ปฏิบัติหน้าที่
ฉุดชักพระมหาพิชัยราชรสได้เชิญพระมหาพิชัยราชรสออกจากโรงราชรสพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
เพื่อทำการฝึกซ้อมใน สาม ขั้นตอนสำคัญของริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่ หนึ่ง สอง และ สาม
ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ทดลองเปลี่ยนเชือกฉุดชักพระมหาพิชัยราชรส
จากเดิมใช้เชือกเปอร์ลอนมาเป็นเชือกมณิลา
ซึ่งเป็นชุดที่กรมอู่ทหารเรือจัดทำขึ้นเพื่อใช้ในวันพระราชพิธีจริง
เชือกจะมีความแข็งกระด้างแต่จะไม่ยืดหยุ่น
จึงไม่มีผลต่อการจัดลำดับแถวของพลฉุดชักราชรส
เพราะหลังจากการฝึกซ้อมที่ผ่านมานั้นได้ใช้เชือกเปอร์ลอนซึ่งเหนียวและแข็งแรงดี
แต่มีข้อเสียคือยืดหยุ่นง่ายอันส่งผลต่อการจัดลำดับแถว
ขณะเดียวกันกำลังพลยังได้ทดสอบจังหวะการฉุดชักไปพร้อมกับการนับและการย่างก้าวของกำลังพลในขณะที่เคลื่อนราชรถนั้น
เชือกมะนิลามีการยืดตัวระหว่างฉุดชักได้น้อยกว่าเชือกเปอร์ลอน ส่งผลให้จังหวะการย่างก้าวของกำลังพลทำได้ดีขึ้น
การฝึกซ้อมครั้งนี้ยังปฏิบัติร่วมกันกับกำลังพลจากกรมการขนส่งทหารบกที่ทำหน้าที่แบกหามพระยานมาศสามลำคาญในริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่หนึ่ง
รวมทั้งเจ้าหน้าที่จากสำนักพระราชวังซึ่งปฏิบัติหน้าที่ภูษามาลาโดยเน้นไปที่การเชื่อมต่อระหว่างริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่มีความชำนาญกับการเลื่อนพระโกศทองใหญ่
นอกจากนี้ยังซ้อมร่วมกับทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ซึ่งเชิญราชรถปืนใหญ่องค์จริงส่วนหลัง โดยเน้นไปที่ขั้นตอนการเชื่อมต่อระหว่างริ้วขบวน ซึ่งรวมการใช้เวลาฝึกซ้อมทั้งหมดในทุกขั้นตอนประมาณ ห้า ชั่วโมง
ที่นับเป็นความสุดยอดของงานช่างฝีมือไทยและงานศิลปกรรมต่างๆ ซึ่งใช้ศิลปะชั้นสูงสุดทุกสาขา ทั้งงานช่างสิบหมู่
งานสถาปัตยกรรมไทย เข้ารวมไว้ในพระราชพิธีนี้อย่างครบถ้วน และเป็นพระราชพิธีไทยที่มีหนึ่งเดียวในโลก